ลักวิ่งชิงปล้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจนครบาลบางโพจับหนึ่งในผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นสมาชิกแก๊งมะเดี่ยวเมืองนนท์
ก๊งนี้พฤติกรรมของเขาก็คือว่าจะขี่รถจักรยานยนต์
ตระเวนลักทรัพย์ ในบริเวณบ้านของคนต่างๆ ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นนะครับผู้ผู้ต้องหานั้นรับสารภาพแล้วนะครับว่า
กระทำการแบบนี้มาแล้วนับสิบครั้งครับ
นายพรชัยพึ่งจะแย้มหรือว่าเก่งหนึ่งในแก๊งมะเดี่ยวเมืองนนท์นะครับ
ถูกตำรวจนครบาลบางโพจับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้ากัญชาแห้ง
อุปกรณ์เสพยาเสพติดอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หลังจากก่อเหตุใช้รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
พร้อมนำอาวุธปืนข่มขู่เอาทรัพย์สินของผู้เสียหายนะครับ
จากการสอบสวนนั้นนายพรชัยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ว่าเคยก่อเหตุชิงทรัพย์มาแล้วในหลายพื้นที่รวมกว่า สิบ ครั้ง
มักจะก่อเหตุในช่วงกลางคืนครับเป็นประจำ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลนั้นเปิดเผยครับว่า
ขณะนี้ตำรวจได้ขยายผลจนสามารถจับกลุ่มนายพรชัยกับพวก
รวม สาม คนที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่ภายในชุมชนหลังวัดเขมาพิรตาราม
จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขณะเข้าจับกุมมีผู้ต้องหาหนีไปได้ หก คน
ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
เบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธปืน
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อการกระทำผิด หรือพาทรัพย์นั้นไป หรือให้พ้นการจับกุม
และร่วมกันมีเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองครับ